กลับมาดูประเด็นร้อนนะคะที่หลายคนก็ติดตามกันกรณีของคุณณวัฒน์กับทางโรงพยาบาลปิยเวชนะคะซึ่งมีการโพสต์ในกรณีที่มีการไลฟ์นะคะแล้วก็บอกว่าคุณหมอเนี่ยโทรมาบอกว่าให้ออกจากโรงพยาบาลจนเป็นประเด็นร้อนที่หลายคนติดตามให้ความสนใจนะคะเมื่อช่วงบ่ายค่ะประมาณสักบ่ายโมงครึ่งทางโรงพยาบาลปิยเวชค่ะได้ออกมาแถลงข่าวเรื่องนี้ค่ะคุณผู้ชมโดยยืนยันว่าไม่ได้เลือกปฏิบัติกับนาย
ในการขอให้ออกจากโรงพยาบาลแต่ว่าเป็นหลักเกณฑ์ปกติที่ต้องให้ผู้ป่วยที่อาการดีขึ้นแล้วกลับบ้านเป็นการเปิดทางให้ผู้ป่วยคนอื่นซึ่งยังคงรอเตียงอยู่เข้ารับการรักษาแทนนะคะเนี่ยค่ะวันนี้ก็มีคลิปเสียงที่เป็นคลิปเสียงปริศนาแชร์กันในโลกออนไลน์นะคะแล้วก็ว่ากันว่าเป็นคลิปเสียงสนทนานะคะของคุณหมอท่านหนึ่งระดับ
รองผู้อำนวยการโรงพยาบาลสนทนากับคุณณวัฒน์ อิสระไกรศีลนะคะพิธีกรชื่อดังที่กำลังอยู่ระหว่างการรักษาโควิดที่โรงพยาบาลนะคะก่อนหน้านี้เนี่ยคุณณวัฒน์ได้ออกมาไลฟ์ เฟซบุ๊ก ร้องไห้โดยบอกว่ามีคนโทรมาบอกให้ออกจากโรงพยาบาลภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะถ้าไปฟังใจความของการพูดคุยในคลิปเสียงนั้นเนี่ยนะคะ ทางคุณหมอเนี่ยได้ขอความร่วมมือให้คุณณวัฒน์ออกจากโรงพยาบาลเนื่องจากประเมินแล้วว่ามีอาการดีขึ้นเพื่อที่จะเอาเตีย
ให้กับคนไข้รายอื่นที่ยังรอเตียงอยู่ไปฟังส่วนหนึ่งกันค่ะ สังคมจะเป็นอย่างนี้เชิญ เราอยู่ของเรา ปัญหาคือผมไม่มีใครอยู่บ้านเพราะว่าหนึ่งคนอยู่ หนึ่งคนอยู่ที่โมเวนพิกคนรับใช้อยู่ที่บาซามีแค่นี้ครับ มีแต่หมากับแมวอยู่ตามลำพังครับ
นั้นระหว่างนี้คุณนวัดจะต้องร่วมมือในการเปิดกล้องวงจรปิดนะครับ

เพื่อการดูอาการนะครับคุณบอกว่าอาการคุณยังไม่ดีขึ้น
ก็พยาบาลเข้ามาตลอดเวลาไม่ใช่เหรอ
ไม่ได้ตลอดเวลาครับพยาบาลเราจะเข้าเป็นเวลาครับ
แล้วแต่ครับเห็นแล้วแต่แพทย์เห็นสมควร

มีปัญหาครับเราต้องการเตียงให้คนไข้หลาย

ซึ่งเป็นโรงพยาบาลที่รักษาเนี่ยนะคะได้แถลงข่าวค่ะโดยนายแพทย์วิทิตอัธเวชกุล
ประธานเจ้าหน้าที่บริหารและกรรมการผู้จัดการเข้ามาแถลงด้วยตนเองนะคะ
ยืนยันว่านายนวัดนั้นมีอาการดีขึ้นตามลำดับ
และควรเริ่มเข้ารับการรักษาแบบโฮมไอโซเลชั่น
อย่างไรก็ตามเมื่อสี่ทุ่มของเมื่อคืน

บอกว่าจะขอกลับไปรักษาตัวต่อที่บ้าน

โดยได้ออกจากโรงพยาบาลไปช่วงเช้ามืดที่ผ่านมานะคะ
ซึ่งแพทย์ก็ได้จ่ายยาพร้อมกับอุปกรณ์
กลับไปรักษาตัวต่อที่บ้านค่ะ
มีผู้ป่วยจำนวนมากที่รอจะเข้ารับการรักษาในโรงพยาบาล โดยเฉพาะยิ่งระยะหลังนั้นผู้ป่วยจะเป็นผู้ที่ มีอายุมากหรือเป็นผู้สูงอายุนะครับ สูงสุดถึง เก้าสิบ กว่าปีก็มีนะครับ นอกจากนั้นก็ยังมีผู้ที่ตั้งครรภ์นะครับ อะไรต่างๆ รวมทั้งเด็กเล็กด้วยนะครับ เพราะฉะนั้น ผมเชื่อว่าทุกโรงพยาบาลในกรุงเทพนั้นก็ประสบภาวะเดียวกัน
ทางฝ่ายบริหารของเรานะครับจึงได้ ขอความร่วมมือ
ไปยังผู้ป่วยทุกท่านที่มีอาการดีขึ้น
ทุกท่านเลยนะครับไม่ไม่ได้เลือกปฏิบัติใครนะครับ
นายแพทย์วิทิตยังระบุด้วยนะคะว่าระหว่างการรักษาตัว
นายนวัดได้ใช้เครื่องช่วยหายใจแบบครอบ
เพื่อให้ร่างกายได้รับออกซิเจนมากขึ้น
ซึ่งไม่มีการใส่ตลอดเวลานะคะ
ส่วนการเปิดปิดกล้องวงจรปิดในห้องพักรักษาตัวนั้น
ก็เป็นไปตามวิธีการรักษาของผู้ป่วยโควิด สิบเก้า
ลดความเสี่ยงระหว่างบุคลากรทางการแพทย์กับผู้ป่วยนะคะจะได้ติดตามได้
ส่วนทางโรงพยาบาลนั้นก็ได้ให้รองผู้อำนวยการโรงพยาบาล
ที่ได้พูดคุยกับนายนวัดพักร้อนชั่วคราวตามระเบียบของโรงพยาบาล
ที่ถ้าหากมีเรื่องกระทบจิตใจของแพทย์
ก็จะให้พักเพื่อป้องกันผลกระทบจากการปฏิบัติหน้าที่
แต่ยืนยันว่าไม่มีการตั้งคณะกรรมการตรวจสอบ
แล้วก็ไม่ทราบนะคะว่าคลิปเสียงดังกล่าวนั้นใครเป็นผู้ที่ปล่อยออกไป
ส่วนแพทย์ที่เป็นประเด็นนั้นหากจะมีการฟ้องร้อง
ถือเป็นสิทธิส่วนบุคคลทางโรงพยาบาลไม่เกี่ยวข้อง
ในส่วนของโรงพยาบาลไม่ติดใจในการฟ้องร้องดำเนินคดีกับใคร
ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ทั้งสิ้นค่ะ
ก็ต้องรอฟังทางด้านของคุณนวัดอีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับเรื่องนี้ค่ะ